คุณผู้ชมคะคนเป็นพ่อเป็นแม่เวลามีลูกสาวเนี่ยก็ห่วง
หลักก็จะห่วงสองเรื่องเรื่องไปตบตีกัน
หรือว่าเรื่องของการถูกหลอกลวงไปล่วงละเมิด

พาลูกสาวคนเล็กวัยสิบเจ็ดปีไปแจ้งความ
เพราะว่าลูกสาวถูกคนที่อ้างตัวว่าเป็นรือสี
หลอกข่มขืนสี่ครั้งค่ะ
เนี่ยก็เป็นพ่อแม่ชาวอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
พาลูกสาวคนเล็กเราเรียกว่าน้องบี
อายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เมืองศรีสะเกษ
บอกว่าลูกสาวถูกนายสุรสิทธิ์พละศักดิ์

เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

บนถนนสายศรีสะเกดขุขัน

คุณพ่อก็เล่าให้ฟังให้การ
บอกว่าพ่อมีลูกสาวสองคน

คนเล็กอายุ สิบเจ็ด ปีเราเรียกน้องบีนะคะ

มีเพื่อนบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ

เข้ามาทักลูกสาวคนโต
บอกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังมีเคราะห์นะ
ดูหน้าตาแล้วดูหมองคล้ำ
ต้องรีบไปทำพิธีแก้เคราะห์
กับฤษีรู้จักกัน
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านพยายามพูดเกลี้ยกล่อมชวน

พ่อก็เลยตกลงที่จะให้ลูกสาวคนโต

เสร็จแล้วค่ะนายทวีไปรับตัวฤษีที่ว่า
มาทำพิธีที่บ้านของนายทวีนะคะ
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กคือน้องบีเนี่ย
มาร่วมทำพิธีด้วยกันกับลูกสาวคนโต
ทีนี้พอรุ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม
วันเสาร์นายทวีก็ชวนอีก

พอมาเช้าวันอาทิตย์นายทวีที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
มาพร้อมกับลูกสาวของนายทวี
คราวนี้มารับตัวลูกสาวคนเล็กคือน้องบีไป
เพื่อไปทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง

ทางคุณพ่อของน้องบีไม่ได้เดินทางไปด้วย
เพราะว่านายทวีมากับลูกสาว
แล้วก็พาลูกสาวของตัวเองไปด้วยก็นั่งรถไป
ไปรับฤษีที่ว่าพาเข้าไปในเมืองศรีสเกต
เพื่อที่จะไปทำพิธีที่รีสอร์ท

ห้องนึงนายทวีก็พักกับลูกสาวของเขา
ส่วนอีกห้องนึงมีฤษีที่ว่ากับน้องบี

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ฤษีหรือว่านายสุรสิทธิ์เขาใช้โอกาสนี้ข่มขืนน้องบี
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะคะ
จนถึงเช้าของวันจันทร์
ข่มขืนน้องบีไปสี่ครั้ง
แล้วขู่ด้วยนะถ้าเกิดเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อ
เดี๋ยวจะทำพิธีทางศัยศาสตร์ให้ตายกันทั้งครอบครัวเลย
แล้วก็ปล่อยตัวน้องให้ออกจากห้อง
คือให้นายทวีพาไปส่งกลับบ้าน
ทีนี้พอมาถึงที่บ้านคุณพ่อก็บอกเลยนะ
สังเกตว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวคนเล็กมีท่าทีผิดปกติ
ชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ร่าเริงเหมือนเดิม
ก็เลยไปสอบถามลูกสาวลูกสาวยังไม่ตอบค่ะ
คุณพ่อพยายามคาดคันจนสุดท้ายลูกสาวยอมเล่าให้ฟัง
บอกว่าโดนฤษีหรือว่านายสุรสิทธิ์ข่มขืนที่รีสอร์ทถึงสี่ครั้ง
หลังจากนั้นค่ะที่ครอบครัวก็ร้อนใจเลย
พาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูสิงศ์
หมอบอกว่ามีร่องรอยการข่มขืนจริงนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ได้นัดผู้เสียหายไปสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
เพราะว่าน้องอายุ สิบเจ็ด ปี จะหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
แล้วก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับฤษีคือนายสุรสิทธิ์

คนที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบนะว่านายทวีรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ